คดีการสังหารโหดไฮโซสาวนะครับไฮโซเชอรี่นางสาวทิติมาตั้งวิบูลพาณิชย์นะฮะ
ถ้าท่านยังจำคดีนี้ได้หนึ่งเดือนเต็มพอดี

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือไนโก้คนสนิท
เป็นทั้งลูกน้องและเป็นเพื่อนชายคนสนิท
โอ้โหฆ่าอย่างโหดเยี่ยมในโรงแรมย่านลาดพร้าว

เพราะว่าไม้เบสบอลเปื้อนเลือดยังวางอยู่ข้างศพอยู่เลย
ใช่สามสิบกรกฎาคมนะครับที่เป็นข่าวเรื่องการเสียชีวิตออกมา

ไนโก้หรือว่านายอัศยาชัยภานะฮะ
ไนโก้เนี่ยอายุ๓๓ปีส่วนคุณเชอรี่อายุ๓๓
พอก่อเหตุแล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่ง
ก็คือไปอยู่นู่นโรงแรมที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับเดินออกมาจากลิฟต์
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินตามมาด้วย
คาดว่าเป็นน้องชายของไนโก้ผู้ต้องหานี่แหละ
ใช่ก็พ่อกับแม่ของไนโก้ให้การกับตำรวจเอาไว้ว่า
กรกฎาคมนะไนโก้เนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่าฆ่าไฮโซเชอรี่
แต่ว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว แต่ก็ไม่มาแล้วก็หายไปเลยนะ
ซึ่งก่อนที่จะไปพบศพสามสิบกรกฎาคมที่โรงแรมย่านลาดพร้าวเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าคุณเชอรี่เขาก็หายไปสองสามวัน
ติดต่อไม่ได้นะครับที่สุดแล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ

นี่คือภาพล่าสุดที่เปิดเผยออกมา
เสื้อสีขาวเนี่ยผู้ชายคนนี้นะฮะ

นี่แจ็คเก็ตสีน้ำตาลเนี่ยฮะ

หน้าตาอาจจะไม่ค่อยเหมือนตามหมายจับที่เห็นแต่แรกสักเท่าไหร่
ค่ะแล้วก็ควบคุมตัวได้พร้อมกับน้องชายของไนโก้ด้วย
ใช่นะฮะน้องชายของไนโก้นะครับ
ก็ถูกควบคุมตัวได้พร้อมกัน

เป็นน้องชายที่คาดว่าเป็นคนพาไนโก้หลบหนี
จับได้ที่หมู่บ้านชาวประมงนะคะ
ห่างจากกรุงพนมเปนไปนิดหน่อย
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการประสานที่จะนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทยนะครับ
เจ้าของคดีเจ้าของท้องที่คือสนโชคชัยที่กรุงเทพ
ตอนนี้กำลังนำตัวมาที่กรุงพนมเปนอยู่นะครับ
ทั้งคู่หนีไปกบดานซ่อนตัวอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งหนึ่ง
ที่ทะเลสาบเขมรหรือว่าโตนเลสาบอยู่ตอนกลางของกัมพูชา
คาดการณ์ว่าอาจจะส่งมาถึงในคืนวันนี้นี่แหละ
เพราะว่าตอนนี้พลตมตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะฮะกำลังเดินทางไปรับตัวอยู่นะครับ
จะนำตัวกลับกรุงเทพมาให้ถึงภายในคืนนี้เลย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนแรกเหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กจะมีการแถลงข่าว
ช่วงสักสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่อาจจะเลสหน่อยเพราะว่าการเดินทางนำตัวกลับมาเนี่ย
มันใช้เวลาอาจจะสักห้าทุ่มครึ่งนะน่าจะได้เห็นการแถลงข่าวของบิ๊กโจ๊ก
เกี่ยวกับคดีนี้นะคะจับได้แล้วนะคะโก้และน้องชายนะคะ
ตอนนี้ก็รอขั้นตอนก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนจะต้องรอขั้นตอนไหนบ้างนะ
เทียบเคียงกับกรณีของนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาที่ลงมือบงการแล้วก็ฆ่าน้องฟอสกับน้องสปายหรือเปล่า

นี่ก็กัมพูชาเหมือนกันก็มีการประสานกับทางการกัมพูชาสุดท้าย